ช่วงนี้ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ปัจจุบันนี้มันจะมีคนขับรถประเภทที่ไม่สนโลก

อยากจะตัดก็ตัดอยากจะกลับรถก็กลับ

คือออกมาข้ามเลนแบบไม่ได้สนอะไรเลยอะฮะเนี่ย

เพราะว่ารถมาแต่ว่าไม่มองขวาเลย
ใช่ฮะเนี่ยก็เห็นชัดนะ
รถจักรยานยนต์วิ่งมาทางตรงแน่นอนครับ
ชนเต็มเต็มนะฮะเต็มแรงทำให้ผู้หญิงที่ขี่มาเนี่ย
ตัวลอยข้ามมาเลยนะแล้วกระแทกพื้นแบบนี้ครับเคราะห์ดีเจ้าของคลิปเขาขับมา เขาก็บันทึกภาพไปได้
แล้วก็รถที่ขับมาฝั่งเนี้ยเบรกทันก็ไม่ได้เข้าไปชนซ้ำ ได้ยินเสียงเบรกไหมล่ะ
เบรกแบบยาวมากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนเพชรเกษมสายตะกัวป่าท้ายเมืองครับ
หน้าตลาดนัดคึกคักในจังหวัดพังงา ถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยเหมือนกันเพราะว่า
คือมันเป็นเนินสูงต่ำสูงต่ำสลับกันไปนะรถก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการขับขี่ด้วย
เนี่ยอย่าตัดแบบนี้นะฮะไม่ดีเลยนะครับ เรื่องต่อมาค่ะก็เป็นเรื่องการขับรถตัดหน้าแบบไม่สนโลกอีกเหมือนกันนะคะ
แต่เกิดขึ้นบนถนนศรีราชาหนองค้อจังหวัดชลบุรีเนี่ยแหละค่ะ แล้วดูไซส์สิ รถใหญ่กับรถเล็กอะค่ะ โอ้โห
เหตุการณ์นี้มีรถเสียหายไปสามคันบาดเจ็บกันสี่คนเอาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กัน
คันนี้ก็โดนไปอีกฮะ
เต็มเลยค่ะคือถ้าคุณผู้ชมดูจากคลิปนี้เนี่ยนะเห็นชัดเลยว่ารถเก่งคันสีขาวนี้ขับออกมาแบบ คือเหมือนตัดหน้าค่ะ
แล้วรถใหญ่มาจะเบรกยังไงทัน
เขาพยายามหักแล้วหักไม่ทันไปชนพอชนเสร็จปุ๊บเอ้าเบี่ยงมาพุ่งชนรถที่วิ่งมาทางตรงที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยชนเข้าหน้าเต็มแรง
มีจังหวะหนึ่งกล้องมันสะบัดไปเห็นผู้หญิงคนขับพอดี
ใช่ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะก็ต้องรีบมาที่เกิดเหตุแล้วก็ใช้อุปกรณ์ตัดทางนำผู้บาดเจ็บออกมาจากซากรถเก๋งทั้งสองคันค่ะ
อย่างที่บอกว่าบาดเจ็บกันไปสี่คนอืม
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ดูภาพจากกล้องติดหน้ารถแล้วก็ต้องแจ้งข้อหาคนขับรถเก๋งสีขาวแล้วค่ะ
ขนาดนั้นน่ะนี่เคราะห์ดีนะคะที่ เนี่ยแล้วเขามาแหมรถใหญ่อะนะ คือเป็นห่วงคันนี้ที่สุดเลยเพราะว่า
มันเหมือนประสานงากันนะคะแต่ว่าด้วยความที่พอชนมานิดนึงแล้วเนี่ย
แรงมันอาจจะ เบาลงไปบ้าง เบาลง นะครับ

เรื่องสุดท้ายไม่ใช่เรื่องการขับรถตัดหน้ากัน
แต่ว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องงามหน้าของตำรวจนอกรีด
เป็นคลิปในโซเชียลเขาบอกว่าเขาแชร์
เพื่อประจานเหตุการณ์ตำรวจจราจรคนนี้ครับ
รับเงินสดจากนักท่องเที่ยวจีนสองร้อยบาท
เพื่อให้ปลดล็อกล้อรถจักรยานยนต์

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าวัดเจดีหลวงวรวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ
หนุ่มจีนคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดไว้หน้าร้านอาหาร
ออกมาเพราะว่าอ้าวรถถูกล่ามโซ่ล็อกกุญแจเอาไว้
มีใบสั่งแปะเอาไว้ที่หน้ารถจักรยานยนต์
ก็ไปบอกคนขับรถสามล้อให้ไปส่งที่โรงพักหน่อย

แต่พอไปถึงที่ทำการจราจรเชียงใหม่ปิดทำการ
ก็กลับมาที่จุดจอดรถจักรยานยนต์
ซึ่งถูกล็อกเอาไว้แบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
ระหว่างนั้นครับมีตำรวจนายนี้เดินเข้ามา
นักท่องเที่ยวหนุ่มคนนี้ชาวจีนก็สอบถามว่า
จะต้องทำยังไงผมจะต้องทำอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นตำรวจคนนั้นก็ปลด
ล็อกแล้วรับใบสั่งคืนไปเพื่อแลกกับเงินสองร้อยบาท และมีภาพมีคลิป
ชัดเจนนะครับแน่นอนเรื่องอื้อเฉาขนาดนี้คุณผู้ชมก็มีการสั่งลง
ดาบตำรวจในคลิปเรียบร้อยเขาชื่อว่าดาบตำรวจเชิงชายวงบุริน
พานครับล่าสุดผู้บังคับบัญชาย้ายให้พ้นจากตำแหน่งงานจราจรแล้ว
ก็สั่งให้ตั้งกรรมการสอบทันทีนะครับเพราะว่าทางจังหวัดเขามีการ
กำหนดบอกว่าถ้าตำรวจไปล็อกล้อแล้วเนี่ยหลังหนึ่งทุ่มให้ตำรวจ
ปลดล็อกล้อออกเพราะที่จ่ายค่าปรับมันปิดเพียงหกโมงเย็น
เจ้าของรถจะไปจ่ายค่าปรับไม่ได้ชาวบ้านจะจ่ายไม่ได้
ฮะแน่นอนนะครับแต่ตำรวจบางนายก็อาศัยช่วงแบบนี้แหละแอบเก็บสวยเพื่อปลดล็อกล้อให้โดนกันประจำทั้งคนเชียงใหม่ทั้งนักท่องเที่ยวนะฮะเพราะรู้ว่าที่จ่ายมันปิดไปล็อกปุ๊บก็จะได้เงินเป็นสวยแบบนี้แล้วก็ปลดล็อกให้เขาไป นะฮะ ค่ะ